มาดูหญิงสาวคนนี้บ้างนะคะ

ลิงแสบที่สารพระการจังหวัดลบบุรี

มันเกาะเธอไม่ยอมปล่อยเลยค่ะ
ต้องหาอย่างอื่นมาหลอกล่อค่ะ

โอ๊ยโอ๊ย
เจ็บ เฮ้ย
อันนี้นี่นี่อะนี่นี่นี่

โอ้โหนี่คือความแสบของลิงสารพระการลบบุรีคุณผู้ชมค่ะ
นี่ถ้าเป็นคุณวราพรทำยังไงเนี่ยพี่

แล้วก็ต้องหาอะไรมาหลอกล่อหน่อย

นักท่องเที่ยวคนนี้โดนดึงผมตีหัวนะคะ
เธอก็ทั้งกลัวทั้งขำนั่นแหละนะคะ
คือทำยังไงถึงจะให้ลิงตัวนี้ลงไปได้
ก็พยายามเอาอะไรมาล่อมันก็ไม่สน
เนี่ยค่ะทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับนายสนทยาทิพย์เคลือบนะคะ
เป็นชาวจังหวัดพิศนุโลกคุณเต๋า

แล้วเห็นลิงเยอะก็เลยลงไปถ่ายรูป
ลิงก็เดินวนสักพักขึ้นไปบนหัวของแฟนแบบนี้ค่ะ

มันจะเอาโบมันจะเอาโบของแฟนเขา
เขาก็ไม่กล้าทำร้ายลิงนะคะตอนนั้นใกล้ใกล้หกโมงเย็นแล้วด้วยลิงก็เยอะ
ไม่มีคนมาดูแลคนขายของนักท่องเที่ยวคนอื่นก็ไม่อยู่เลย
ก็ไม่คิดว่าลิงมันจะแบบเหนียวขนาดนี้ค่ะครับ
คือน้องก็เกร็งหมดทั้งตัวครับผมคือเขาก็กลัวเลยฮะ
กลัว แต่ทีนี้พอมาอยู่กับเราเราเราไม่ได้เป็นห่วงแฟนแล้ว
เราก็ยังมีสติที่แบบที่แบบจะพยายามค่อยนั่งลงอะไรอย่างนี้ครับ
ใช่ ตอนแรกแฟนก็ตกใจครับผม

เดินขึ้นมาก็ อืม เรา คือ
เราอย่าไปขัดขืนเขานะฮะ ใช่ถ้าขัดขืนไม่ได้
ถ้าไม่พอใจก็จะนั่นนะฮะรุนแรง
ดูความซนนะผมน่าจะคุยกับมันรู้เรื่อง
กับผู้หญิงเนี่ยมันจะเอาโบ
กับพี่ผู้ชายเมื่อกี้มาบอกขอดูหน้าหน่อยเมื่อกี้เห็นไหม
แง้ม หน้ากาก อนามัยออกมาหน่อยเนี่ย เดี๋ยวดูนะขอดูหน้าหน่อยอ่าจ๊ะเอ๋ หน้ากากลงเออ เนี่ย
คือสุดท้ายก็ไปอยู่ที่พี่เขาใช่ไหมคะ
เขาก็บอกว่าเขาก็ใช้วิธียืนนิ่งยืนนิ่งสักพัก
ระวังความสนของลิงสารพระการหน่อยค่ะคุณผู้ชม
กัดมาเรื่องใหญ่นะครับกัดมานี่มาเต็มนะครับ
ไม่ว่าจะฉีดบัตรทยักษ์หรือพิสุนักบ้านะครับ